มาในช่วงนี้มาดูลิซ่าแบ็คพิ้งกันหน่อยค่ะ
หลังจากที่ถูกอดีตผู้จัดการส่วนตัวนะคะ
โกงเงินไปยี่สิบห้าล้านบาท
แต่น้องลิซ่ายังคงชิลนิ่งเฉยสยบทุกความเคลื่อนไหวนะคะ
หลายคนตั้งคำถามว่าเฮ้ยลิซ่าอายุยังน้อย
ทำไมมีรายรับมหาศาลขนาดนี้พี่แจ๊ค

ต้นสังกัดต้องออกมายอมรับว่า
มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นจริง
และลิซ่าก็อยากให้เรื่องจบแบบราบรื่น

ว่าปีนึงเนี่ยเธอน่าจะทำเงินได้จากอะไรบ้าง

เป็นยอดขายอัลบั้มซิงเกิ้ลโฟโต้บุ๊ก
และอื่นในอัตราส่วน
ค่าย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ศิลปิน เจ็ดสิบ
งานอีเวนต์ค่ายรับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ศิลปิน หกสิบ
ส่วนงานโชว์ต่างประเทศแบ่งกันคนละครึ่ง ห้าสิบห้าสิบ นะคะ
ซึ่งคาดว่ารายได้เฉลี่ยของทั้งสี่สาว
จะอยู่ที่คนละ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าถึงสองร้อยห้าสิบสอง ล้านบาทค่ะคุณผู้ชม

ใช่ค่ะโดยยังไม่นับนะคะ
งานรวมงานแยกของแต่ละคน
กับการรับพรีเซนเตอร์สินค้าหลายตัว
ที่มีข่าวลือว่าค่าตัวเนี่ย
เริ่มต้นที่ยี่สิบล้านบาท
แล้วก็ออกงานอีเวนต์สองชั่วโมงสองชั่วโมงนะคะ
ล้านบาทคุณผู้ชม
ค่นี้ก็โกยเงินไม่หวานไม่ไหวแล้ว

ก็ยังทำเงินให้เธอมหาศาลนะคะ
ทะลุสามสิบสามล้านคนค่ะ

มีมูลค่าอยู่ที่ สองถึงสามล้านห้าแสนบาทต่อโพสต์นะคะคุณผู้ชม โอ้โห
คือถ้าดาราไทยตัวท็อปในบ้านเราเนี่ยปกติก็จะอยู่ที่ประมาณ
เป็นหลักแสน สี่ห้าแสนขึ้นไป
จริง นะคะ ถูกต้องนะ